ไปดูอีกหนึ่งเรื่องตำนานนางสิบสอง

มาดูกันหน่อยเขาบอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยคือถ้ำนางสิบสองที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลดงน้อย อำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทรา
เป็นสถานที่ที่มีเรื่องราวเชิงตำนานและความเชื่อของผู้คนในท้องถิ่น
ทั้งเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของแหล่งน้ำและตำนานนิทานท้องถิ่นเรื่องนางสิบสอง
เราจึงได้เห็นรูปปั้นนางสิบสองอยู่ในพื้นที่ตรงนี้บริเวณใกล้กับรูปปั้นนางสิบสอง
จะเป็นลานศิลาแลงและมีรูขนาดคนลงไปได้
เดิมนั้นจุดนี้มีต้นโพขึ้นคลุม จนกระทั่งต้นโพได้ตายลง จึงรู้ว่าเป็นศิลาแลง
ต่อมาได้มีการผูกโยงเรื่องราวตำนานนิทานท้องถิ่นว่าเป็นถ้ำนางสิบสอ
ที่สามารถทะลุไปถึงลานพระรถชนไก่ ซึ่งห่างออกไปถึงวัดเกาะแก้วเวรุวัน
เข้มขังนะที่นี่แล้วสถานที่แห่งนี้เขามีชื่อว่าถ้ำนางสิบสอง
ที่ตั้งอยู่ที่ใกล้กับวัดหินดาดตำบลดงน้อยอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเศร้า
สถานที่แห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยเรื่องเล่าและตำนานมากมาย
หนึ่งในนั้นก็คือตำนานเกี่ยวกับเรื่องของนางสิบสองที่เราเคยได้ยินมาในบทเรียนสมัยเด็กๆอะ
คนลงไปได้ จากการ สอบถามคน เก่า แก่ใน พื้นที่ เด แล้วเป็นเรื่อง เล่า ตำนานนิทาน ตั้งแต่ สมัยก่อนนั่นแล้ว
นี่ครับคุณผู้ ชม ที่เห็นเมื่อ สักครู่ที่ มี รูปปั้ นของนาง สิบสองอยู่ จนครบด้วยนะ จุดนี้ไม่มีใครรู้ว่ามี ช่องลมใบ เ พราะมีต้นโพขึ้นคลุม
และไม่ห่าง จากลาน รูปปั้น เนี่ยก็จะ มีลานศิลาแรง ที่ มีรูตรง กลางตรงนี้ จนกระทั่งต้นโพ ได้ตายลงจึงรู้ ว่าเป็น ศิลาแลงและ
เนี่ยฮะ ชาวบ้านตั้งแต่โบราณ เขา เชื่อว่า ถ้ำ ที่นาง สิบสองใช้ เดิน ทางไป ยังอีก อำเภอหนึ่งน่ะ ช่องลงไปข้างล่าง ต่อ มาได้ มีการ ผูกโยงเรื่องราวตำนาน นิทานท้องถิ่นว่า เป็น
ถ้ำนี้สามารถเชื่อมต่อไปยังลานพระรถชนไก่ของอีกอำเภอหนึ่งได้
เขา เชื่อกัน แบบนั้น ไงว่า จะสามารถ ผ่าน ไปได้นะครับ นี้ตั้งอยู่ที่ตำบลดง น้อย อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทรา
แถมสถานที่แห่งนี้ยังมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่คนโบราณใช้ขอพรอีกด้วย
เอางี้ละกัน ไม่รู้ หรอกเนาะจะไปขอพงขอพร ได้ หรือไม่ทั้งเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของแหล่งน้ำและ ตำนาน
แต่อย่างหนึ่งที่อยากให้ไปก็คือไปชมความสวยงามกับโบราณสถานที่นี่นะครับ
สวยงามดีแล้วมีโอกาสลองไปกันดู
คุณทำให้ดิฉัน นึกถึง ละครจักร วงศ์ แรงและ มีรูขนาดคนลงไป ได้

เรื่องอะไรบ้าง ปลาบู่ทองนางสิบสองนางสิบสองเนี่ยตาบอดใช่ไหมโดนยักษ์ควักลูกตาไป ใช่
แล้วก็จะต้องใช้ถ้ำในการเดินทางแบบนี้เขาจะอาศัยอยู่ในถ้ำในอะไรแบบนี้
แล้วนางสิบสองคนคนสุดท้ายเนี่ยตาบอดข้างเดียว

ใช่คนอื่นตาบอดหมดเลย มี ลูกชื่อเมลีได้แต่งงาน กับพระรถ แล้วก็กลายเป็นเรื่อง ใหม่พระรถ เมลี ใช่เออ ครับ โอ้โฮ เป็น ถ้ำน้ำสิบสองที่สามารถทะลุไปถึงทางออกรถเพลิง ไฟ